ส่วนจุดนี้ค่ะก็เป็นจุดที่มีคนตายบ่อยเหมือนกัน หลายรายเลยหลายศพเลยบนสะพานพระรามสี่ช่วงห้าแยกปากเกร็ดนะคะสะพานจะมีลักษณะเป็นแบบโค้งๆอะค่ะมีรถจักรยานยนต์อันนี้คือรายล่าสุดเลยนะคะเป็นทหารเกณฑ์อายุยี่สิบสองได้ ขี่รถจักรยานยนต์แล้วแหกโค้ง แล้วร่วงตกลงมาจากสะพาอืมครับ อ๋อ นเลยนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดใต้สะพาน เห็นตกลงมานะคะแต่ยังโชค ดีคือ ครับ อืม

ที่อยู่บนสะพานพระรามสี่ขาออกมุ่งหน้าไปอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี จะมีลักษณะเป็นทางโค้งบนสะพานนะคะคาดว่าเสียหลักช่วงจังหวะโค้งนี่แหละ พุ่งชนขอบสะพาน แล้วตัวก็ลอยไป ฟาดกับเสาป้ายบอกทางแล้วหักแล้วตกลงมา ร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยตกกระแทกพื้นด้านล่างสูงสักสิบเมตรได้ เสียชีวิตนะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูคาดว่าลักษณะเป็นแบบ
ขี่รถจักรยานยนต์และเสียชีวิตชื่อว่านายกฤษณัยชำนาญชนหรือเจมส์อายุยี่สิบสองปี
เป็นทหารเกณฑ์ค่ะสังกัดกองพันธหารราบที่
เสียชีวิตก็คือใบหน้ายุบไปเลยนะคะมีแผลที่แขนซ้ายแล้วก็ที่ขาก็ขาหักด้วย
แต่ก็เสียชีวิตตรงจุดนี้เลยคือร่วงตกลงมา
ตำรวจสพปักเกร็ดเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ไปตรวจสอบนะคะ

แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ายังดีนะคะที่
ถนนด้านล่างใต้สะพานนะคะไม่มีรถ
เพราะไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอะไรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่นำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อชันสูตร
ประสานญาติเพื่อมารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวบวรลักษณ์ทวีธรรมอายุยี่สิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเขาก็เพิ่งเลิกรากับผู้เสียชีวิตไป
ไม่เท่าไหร่ไม่กี่เดือนก็ยังไปมาหาสู่กันเพราะมีลูกด้วยกัน
ลูกสาวอายุแค่สิบเดือนเองค่ะคุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพลทหารกฤษณัยไปหาเธอกับลูกที่บ้านแถวบางเขนกรุงเทพอะค่ะ
อันนี้คือผู้เสียชีวิตนะคะ ก่อนหน้านี้คือไปหาอดีตภรรยากับลูก
บอกว่าไม่ได้มานานแล้วขอแวะมาหาหน่อย
แล้วสามคนเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของกันนะ
แต่ว่าผู้เสียชีวิตก็บอกกับอดีตภรรยาว่าเออจริงแล้วเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่ค่ะแต่พอกลับไปบ้าน ผู้เสียชีวิตก็ดื่มเหล้าแล้วก็เมา
แล้วอยู่ดีก็พูดเหมือนเป็นลางขึ้นมาว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย
สองคนนี้จะอยู่กันได้ไหมเนี่ยอยู่กับลูกสองคนได้ไหม
แล้วก็บอกลูกสาวด้วยนะบอกว่าพ่อไม่มีอะไรจะให้ลูกนะ
มีแค่สวนผลไม้ที่จันทบุรีโตขึ้นเป็นเท่าแก่นี้นะเนี่ย
พ่อต้องลาแล้วนะแล้วเหมือนกับดูนาฬิกาตลอดเวลาเลยอะค่ะ
แล้วก็พูดแต่ว่าเออได้เวลาแล้วต้องไปแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้ว
อดีตภรรยาบอกว่ามันเหมือนเป็นลางมากคือลักษณะการพูดคือแปลก
อดีตภรรยาพยายามห้ามนะคะ บอกว่าอย่าไปเลย นอนค้างที่บ้านเถอะ
เช้าแล้วค่อยกลับมันดึกแล้วแต่ผู้เสียชีวิตปฏิเสธ
แล้วก็ถามหาพระเครื่องที่ย่าให้ไว้ด้วยนะคะก่อนจะออกไป
อดีตภรรยาก็ถามย้ำนะจะเอาเสื้อผ้าไปไหม
ผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เป็นไร รอเอากลับไปทีเดียว
อดีตภรรยาบอกว่ายังถามเลยนะว่าทำไมพูดเป็นลางแบบนี้
อดีตภรรยาบอกรู้สึกอะคำพูดก่อนที่จะออกไปแล้วประสบเหตุเสียชีวิตเนี่ย
ทุกอย่างทุกประโยคมันแปลกมากเหมือนกับสั่งเสียค่ะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยคือที่ขี่ออกไปเนี่ย
ไปหาแฟนใหม่ อดีตภรรยาบอกนะว่าไปหาแฟนใหม่แถวแถวบางบัวทอง ครับเขาจะมีพระอยู่องค์นึงเป็นพระของย่าที่ย่าให้เขาไว้ก่อนที่ย่าเขาจะเสีย เขาเขาก็กลับมาเขาบอกพระอยู่ไหน
เขาถามเขาถามป้าหนูถามพระอยู่ไหนป้าบอกพระอยู่นี่นี่แหละ
เอาสิเขาก็บอกแล้วเอาอะไรอีกไหมบอกเอาพระอย่างเดียวพอ
ใช่แล้วลูกเขาก็นั่งนั่งมองพ่อเขาค่ะนั่งจ้องยิ้มตลอดเลย
เหมือนกับเล่นกับใครอะอืมแล้วตามความเชื่อเขาก็พูดว่า
ย่าย่าเขารักพ่อของลูกหนูมากไงเขาถามว่าย่ามารับหรือเปล่า
เพราะว่าน้องเล่นอะแล้วน้องยิ้มอะคือระหว่างที่น้องยิ้มอะ
คือว่าพ่อเขาคุยกับหนูอยู่พ่อของน้องคุยกับหนูอยู่
น้องก็นั่งอมยิ้มหนูบอกเจมส์ลูกมองอะไรอย่างเงี้ยแต่
มองพอเจมส์หันไปเขาก็ไม่ได้สนใจเจมส์นะ
เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นย่ามารับดวงวิญญาณเจมส

ทีมข่าวของเราไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ใต้สะพานพระรามสี่นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหบ่อยค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
รถจักรยานยนต์แหกโค้งบนสะพานแล้วตกลงมาเสียชีวิตเนี่ยหลายรายแล้ว
ก่อนหน้านี้ย้อนไปปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมีผู้หญิงคนนึง
นี่นี่คือลักษณะของสะพานนะคะคือเป็นทางโค้งด้วย
มีผู้หญิงคนนึงค่ะซ้อนรถจักรยานยนต์มากับสามี
แล้วไปชนกับขอบสะพานผู้หญิงคนนี้กระเด็นตกลงมาเสียชีวิต
อันนี้ตั้งแต่ปีห้าสามนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์
ลักษณะช็อปเปอร์ค่ะไปชนขอบสะพานแล้วตกสะพานเสียชีวิต
ปีที่แล้วมีนักศึกษาผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาที่จุดเดียวกัน
แล้วตกลงมาแต่คราวนั้นน่ะตกลงมาใส่รถเก่งที่อยู่ด้านล่าง
นักศึกษาชายที่ตกลงมาคือเสียชีวิตล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้แหละ
พลทหารกฤษณัยนะคะตรงนี้เสียชีวิตบ่อย
ชาวบ้านบอกว่าทางโค้งบนสะพานพระรามสี่อะค่ะเสียชีวิตเกือบสิบศพแล้วค่ะ
เสียชีวิตบนสะพานทั้งตกลงมาเสียชีวิต
ชาวบ้านเคยบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะว่าทำยังไงได้บ้าง
เช่นเสริมขอบสะพานให้สูงขึ้นได้ไหมหรือยังไงได้ไหม
แล้วรถจักรยานยนต์มันขึ้นสะพานได้เหรอ
คือชาวบ้านเคยไปบอกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาสำรวจแต่ไม่ได้รับปากว่าจะแก้ไขให้

พี่วินเขาบอกว่าบางทีก็มองว่าเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่านอกจากเป็นอุบัติเหตุแล้วเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เพราะว่าทุกปีค่ะเสียชีวิตตรงนี้ทุกปี
แฟนใหม่ของผู้เสียชีวิตโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กนะ

บอกว่าอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านเราแล้ว
กลับมานอนกอดเขาเหมือนเดิมได้ไหมจะอยู่ยังไงถ้าไม่มี
ตัวเองรักมากนะนี่นะคะ ครับ
ผ่านเส้นทางตรงนี้บ่อยไม่คิดว่าจะมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ทางครอบครัวก็รับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดจันทบุรีแล้วนะคะ